เธอตื่นมาเอาคนละครึ่งป่ะ
ไงขึ้นไปแล้วโหตกใจเลยเบรกสอง
คลิปตกใจว่ะไม่คิดติด
ก็กูก็บอกแล้วนะเดี๋ยวจะเล่าพูดถึงเรื่องคนละครึ่ง
แล้วคุณกำลัง ขึ้นมาเลย

ก็ตื่นมาประมาณหกโมงครึ่งหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยไม่ถึงหกโมงครึ่งเลยก็เอ่อลองกด
ดูเพราะว่าอยากรู้ไงแล้วก็อยากจะลองแบบเพราะอยากไปกินน้ำลำไย หลังช่องสาม เออก็คือก็คือเลยเลยลองคือเลยลองสมัครดูอ่าฮะ
ครับผม เสร็จปุ๊บปรากฏว่ากดล็อกเข้าไปเนี่ยมันขึ้นมาบอกว่า
ไม่ต้องใส่คำนำหน้า อ่าก็ต้องไปแก้อีก ผมก็แก้ใหม่
ผมก็เอาออกอ่าก็กดใหม่ ใส่คำนำหน้าด้วย เป็นไง
มันก็บอกใส่คำนำหน้าด้วย ผมก็ใส่อยู่อย่างเงี้ย
เอานายเข้าเอานายออกสุดท้ายใส่นางสาวมันก็ไม่ได้
โอ้ฉีกไปนางสาวเลย ครับผม โอ้โฮเออ เออก็ผมอยากรู้ไง ผ มก็เลย ผมก็แคปไว้นะ
เนี่ยผม จริงคือแบบก็ก็นี่นี่นี่ ใครฉันใจร้ายกับภูดิตเนี่ย
ผมให้ดูอะ อ่า อ่าอันนี้ อ่าอันนี้อันอันนี้นะอ่าดูอันนี้อะ อ่าฮะ นี่นี่ อ่าฮะ
นี่นี่เห็นไหมอ่าบนนี่เห็นไหมอ่าฮะใส่นายเข้าไป
เห็นไหมภูริเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ต้องใส่นายนำหน้าอืม
ขึ้นมาเห็นไหมเออเสร็จปุ๊บพอหลังจากนั้นผมก็อะเอานายออก
อ่าแล้วก็ใส่แค่ ภูดิตเฉยเฉย อ่า อ่าฮะ วันนี้สรุปได้
โอพีดีไหม นี่มันก็ใส่มาเป็นอย่างนี้ออกมาเป็นอย่างนี้
นะโปรดระบุคำนำหน้าด้วย อ่าผมก็ใส่ใส่เข้าเข้า
ไอ้ตัว โอ ที พี เออมันเด้งขึ้นมาปึ้ง ผมก็อ้าว โอ ที พี ไม่
มันขึ้นมาแล้วล่ะ ผมก็พยายามไปไปไปก๊อปไอ้ตัว โอ ที พี นั่นน่ะ อ่า
ไปหาที่ลง ก็ลงเท่าไหร่ก็หาลงไม่ได้เพราะว่า
คือมันยังไอ้หน้าจอ จริงๆมันยัง มันยังมันน่าจะแฮงระบบอะ

ปกติบางโครงการมันจะไปอยู่ที่แบบว่าเจ้าใหญ่ถูกต้อง

เป็นโครงการที่แบบว่าถึงมือผู้ประชาชนและ ประชาชน ได้ใช้จริงๆจนคนเขาพูดว่าเฮ้ยมันจะดีมากถ้า สมมติเขาก็จะบอกว่าที่จริงคนไทยทุกคนควรจะได้รับสิทธิ์นี้เนาะ อย่างพวกเราอะเขาบอกว่ามีตอนนี้ มันเห็นผลมันเห็นผล แต่ มันสมัครยากคุณแม่มันไม่ ได้ ใช่อะ สิ ใช่
มีการลดหย่อนอะไรบ้างเช่นพวกเราช้อปปิ้งใช่ไหมก็เอามาหักภาษีได้เต็มอะไรอย่างเงี้ย สามหมื่นใช่ไหม ถูกต้อง เขาเรียกอะไรช็อปคืนช็อปอะไรนะ ช็อปดีคือช็อปดีมีคืน อันนั้นอะโอเค อ่า ก็คือถ้าเกิดลงอันนี้แล้วเนี่ยก็ไม่
สามารถไปลงช็อปดีมี คืนได้ อืมต้องเลือกเอา ช็อปดี มีคืนได้ คุณให้เอาได้หนึ่ง ผู้ที่ได้ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้แต่ละเดือนเนี่ยก็ไม่ก็ใช้สิทธิ์นี้ไม่ได้ อืม อืม
เขาบอกว่าวันนี้หากันนะฮะทั้งหมดใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเอง
เต็มจำนวนจริง เจ็ดแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบแปด บาท โดยเริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่หกโมงเช้าที่ผ่านมา
จนไปถึงสามทุ่มแต่ก็ทำไปถึงห้าทุ่ม ปรากฏว่าไม่ถึงชั่วโมงอะ ห้าทุ่ม เรียบร้อย
หมดเกลี้ยงเลย ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม เนี่ยก็มีการเปิดให้ลงทะเบียน
ผู้ลงทะเบียนเต็มจำนวนเหลือศูนย์สิทธิ์เนี่ยใช้เวลาเพียงหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที

เพราะว่าเป็นไม่ได้เป็นแบบโครงการที่คนอยากจะได้ที่สุดใช่ไหม
บอกไปซื้อส้มตำแม้กระทั่งเห็นไหมนี่อยากจะไปกินน้ำลำไยยังได้เลย
ใช่ไง เขาบอกตัวเครื่องบินก็ได้ถูกต้องไหมโรงแรมก็ยิ่งได้
อืม โครงการ หนึ่งเครื่องบินจะเป็นอีกโครงการ อีกโครงการ หนึ่งใช่ไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้บอกว่าคุณหนุ่มอย่าเสียใจเลยค่ะโอ้ปลอบใจดีมาก
หนูก็ไม่ได้เหมือนกัน ไม่ผมบอกให้ฟังอย่างนี้ คือคือจริงๆแล้วเนี่ย
โครงการนี้ถามว่ามันทั้งดีแล้วก็ไม่ดี ในมุมของผมเองนะต้องขอโทษด้วย อืม
ถ้าเกิดว่าคนที่อาจจะรู้สึกว่ามันมันดีมันมีทั้งสองอย่างจริงถูกไหมครับ
คือระบบนี้เปิดมาเนี่ยตั้งแต่ประมาณสักเดือนสองเดือนที่ผ่านมาแล้ว
เป็นเฟสแรกเนี่ยเขาเขาเฟสแรกเลยเนี่ยคือจะมีสามรอบ รอบแรกเนี่ย เออ
เปิดมาให้สิบล้านคน อ่าสิบล้านสิทธิ์ในการที่ไปลงทะเบียนปรากฏว่า อ่าฮะ
คนตอนนั้นมันยังไม่ได้ดังเรื่องนี้มันยังไม่ได้ดังมาก มันก็เหลือสองล้านห้าแสนสิทธิ์ อ่าฮะ อ๋อ
ก็คือจากสิบล้านเนี่ยคนไม่คนไม่ได้รู้เรื่องไง ไม่ได้เยอะ คนอาจจะรู้ไม่เยอะ
ทีนี้ก็มีคนบอกต่อบอกต่อบอกต่อไปปุ๊บเขาก็เข้ามารอบสองอยู่ในเฟสหนึ่ง
รอบสองก็เอาลงมาให้อีกสองสองล้านห้าที่มันที่มันค้างอยู่ตอนนั้นก็เริ่มเริ่มเริ่มเริ่มแล้วก็
ตอนนั้นรู้สึกว่าเต็ม หลังจากนั้นพอมาวันนี้เพิ่มมาให้เจ็ดแสนสองหมื่นสิทธิ์ โอเค เฟสสอง
คนไทยเองเนี่ยหกสิบกว่าล้านคนใช่ไหมฮะเขาก็รู้สึกว่าเขาก็น่าจะมีสิทธิ์ที่จะต้องได้เหมือนกัน
ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่า ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเงินที่ต้องไปกู้ กู้
เป็นเงินกู้มาทีนี้แน่นอนว่าเขาก็รู้สึกว่าคนไทยเองทุกคนก็ควรจะต้องมีสิทธิ์ที่ได้
คือการที่มาเฉลี่ยกันแบบนี้มันก็ไม่ค่อยแฟร์ การใช้เนี่ยก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อวัน ต่อวัน
ยอดที่ให้เนี่ยคือ สามพัน บาทจนถึงสิ้นปี สมมติว่า วันนี้ อ๋อ
คุณเช้าเนี่ยอยากจะกินกาแฟถ้วยละยี่สิบบาทคุณก็เอาเนี่ยเอาเอาเอาบัตรเนี่ยไป

สแกนสแกนสแกนอย่างเงี้ยคุณคุณก็จ่ายแค่สิบบาทรัฐก็จ่ายให้สิบบาท
คือจุดโหวมันก็คืออย่างเช่นว่าสมมุติว่าเขามีเขามีข้อกำหนดว่าห้ามไปซื้อสุรา

สมมุติไปซื้ออันนี้ไปซื้อเบียร์มาสมมุติกระป๋องเท่าไหร่สามสิบ

อ่าธรรมดาต้องจ่ายสิบห้าบาทแล้วทางรัฐจ่ายสิบห้าบาท

เบียร์อยู่ในบินด้วย เพราะหมูกระทะเรากินเต็มที่เท่าไหร่
หัวหนึ่งก็ตกสองร้อยกว่าบาทสองร้อยถูกต้องไหมล่ะ

สุดท้ายสั่งเบียร์มากินในหมูกระทะก็ได้เหมือนกัน

มันมีไปถึงขั้นที่ว่าร้านค้าบางร้านเนี่ย

ก็สามารถ ไปสแกนคนละครึ่งได้ คนละครึ่งอืม
นึกออกไหมก็คือจ่ายค่าหวยแค่ครึ่งเดียว

ผมได้มาวันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทใช่ป่ะ

ละร้อยห้าสิบบาทผมถือไว้ร้อยห้าสิบบาท
ผมบอกเออเนี่ยผมขอห้าสิบบาทแล้วกัน
แล้วคุณเอาสแกนไปแล้วคุณไปใส่บินอะไรก็ได้
พี่เอาเงินสดมาให้ผมห้าสิบ อ่า

ชาวเนี่ย ได้ร้อยห้าสิบทางนู้น ก็ได้ร้อยห้าสิบ

แต่มันก็ถึงมือประชาชนที่สุดแล้วอะ
คือมันไม่ได้ถึงที่สุด

เพราะว่ามันยังมีคนอื่นที่ไม่ได้เหมือนกัน อืม
แต่ทีนี้มันก็เลยเป็นประเด็นที่มันเกิดขึ้นเหมือนกันไง
ในความเหลื่อมล้ำแล้วก็ความที่มีเหลือช่องว่างช่องโหวอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ช้พลิกแพงแบบนี้มันก็จะเสียผลประโยชน์ไป
ถูกต้องแต่ว่าทางฝั่งของภาครัฐเขาก็บอกว่า

พยายามแก้ไขตรงนี้ไล่แก้ไล่จับไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือตอนนี้คือไม่ได้เขารู้ว่าปัญหามันคืออะไร
แล้วก็กำลังแบบกำลังไล่ตามอยู่ไม่ได้นิ่งนอนใจอะไรอย่างเงี้ยเอ่อ

ครับผม ใช่ แต่คนอยากได้เยอะ

พี่ก็อยากได้ เออ จริง
เพราะว่าแม้กระทั่งร้านก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวที่ฉันไปกินอะ
โอ้โหสแกนไว้หน้าร้านแล้ว ลูกชง ลูกชิ้น หมาลงหมาล่าเอา มีหมด ร้าน ก๋วยเตี๋ยวหน้าร้านอะมีหมด
ร้านแจ๋วยังรับเลย เราไปยืนจ่ายเงินห้าสิบบาท
สมมุติเราซื้อยำในห้าสิบบาททุกคนมองหน้าเราแปลกเลยนะว่า
ทำไมเธอจ่ายถึงห้าสิบบาทแล้วทุกคนก็ต่อคิวกันมา
จริง ร้านก๋วยเตี๋ยวร้าน เออเดี๋ยวก็ยิ้ม เดินกลับไปแต่เราจ่าย
ร้านแหนมเนืองยังรับเลยอะ เฮ้ยเจ๋งอะ ไม่แต่ว่ามันก็จะมีอีกมุมหนึ่งที่แบบ
เขาไม่ได้ลงทะเบียนกันไม่ทันหรืออะไรอย่างนี้ที่เป็นร้านค้าเนี่ย
ปรากฏว่าอีร้านข้างเนี่ยคือลงได้
ปรากฏว่าร้านข้างก็จะมีคนไปใช้บริการหมดเลยไงเพราะว่า
แต่ร้านอีกร้านนึงเนี่ยซึ่งลงไม่ทันลงไม่ได้เนี่ย
เขาก็ไม่มีคนซื้อไม่มีคนกินของเขาเพราะว่าเขาลดไม่ได้ไง

มันก็มีอะมันก็มีช่องว่างมีจุดโหวมีอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งอันนี้ผมก็เลยก็เลยมองว่าถ้าเกิดว่าปิดได้แล้วค่อยออกเนี่ย
มันจะดีกว่านี้ แต่พอออกมาแล้วมันมีจุดโหว่ อ่าฮะ
ปุ๊บมันมันมีความเหลื่อมล้ำมันมีอะไรอย่างนี้กันอยู่
โอเคนะครับผมนะเออพี่หนุ่มพูดก็ถูกต้อง